คุณผู้ชมฮะศึกซักฟอกก็ดูเด็ดเผ็ดมันอยู่ในสภานะครับ
แล้วก็ผ่านมาเข้าสู่วันที่สี่แล้วของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
ก็วันนี้นายกรัฐมนตรีก็เดินทางเข้ารับฟังการชี้แจงนะครับ
เข้ารับฟังการอภิปรายนะฮะแล้วก็เข้าชี้แจงเป็นวันที่สี่นะครับ
โดยนายกเนี่ยเดินทางด้วยความเร่งรีบนี่ลักษณะของการเดินเนี่ย
บอกว่าเร่งรีบเชียวเมื่อเช้านี้สีหน้าก็ค่อนข้างจะเคร่งเครียดนะครับ
ผู้สื่อข่าวได้ตะโกนสอบถามในหลายประเด็นโดยเฉพาะเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี
ว่ามีการทบทวนและพิจารณาหรือไม่อย่างไรหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะมีการปรับไหม
รวมถึงการฝ่าอภิปรายมาสามวันแล้วนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างไรบ้าง
มีข้อมูลส่วนไหนที่จะอยากชี้แจงให้กับประชาชนได้เข้าใจเพิ่มเติมหรือไม่
แต่นายกรัฐมนตรีไม่ได้ตอบคำถามใดกับผู้สื่อข่าวเมื่อเช้านี้
แล้วก็เดินขึ้นลิฟท์ทันทีนะครับท่านก็คงคิดว่าเมื่อคืนก็ตอบไปแล้วไง
คือเมื่อคืนเนี่ยสักประมาณห้าทุ่มห้าสิบสองโอ้เลิกกันดึกนะฮะ
นายกรัฐมนตรีก็ก่อนกล่าวก่อนเดินทางออกจากรัฐสภา
บอกว่าสำหรับเมื่อวานนี้โอเค
ผู้สื่อข่าวถามเมื่อคืนนี้นะถามว่าผิดหวังกับสภาหรือไม่
หลังพูดในห้องประชุมว่ามีการใช้ถ้อยคำเสียดสีใส่ร้ายดูหมินกันมาก
ผลเอกประยุทธ์บอกว่าก็มีนิดหน่อย
คือผิดหวังที่มีแต่สอสอเสียดสีแล้วก็ให้ร้ายนะครับ
แล้วก็เมื่อคืนนี้ผู้สิทธิ์ข่าวก็ถามนายกบอกว่า
เรื่องของการนัดชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งสองกลุ่มในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้
บริเวณหน้าอาคารรัฐสภามีความเป็นห่วงหรือไม่
นายกรัฐมนตรีบอกว่าก็ไม่ห่วงนะเพราะเขาก็ต้องห่วงตัวเขาเอง
ส่วนกังวลว่าจะเกิดเหตุการณ์ปะทะกันหรือไม่
นายกบอกว่าก็ไม่เพราะว่าตำรวจเขาก็ดูแลนะครับ
แล้วก็พอมาถึงช่วงเช้านี้ก็ไม่ตอบคำถามต่อสื่อนะครับ
เรื่องของการใช้เวลาในการอภิปรายนั้นนะครับ
ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรนายแพทย์สุกิจอัตโถปกรณ์
ก็ได้เปิดเผยถึงภาพรวมสรุปการพิปรายทั่วไป
เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลบอกว่า
คณะรัฐมนตรีใช้เวลาในการชี้แจงไป สิบสอง ชั่วโมง หนึ่ง นาทีแล้ว
พักร่วมรัฐบาลใช้เวลาไป หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบแปด นาทีแล้ว
พักฝ่ายค้านอภิปรายไปทั้งหมด สามสิบ คนแล้วนะครับ
ใช้เวลา ยี่สิบแปด ชั่วโมง สิบสี่ นาที
ทำให้ตอนนี้ฝ่ายค้านยังเหลือเวลาอภิปรายอีก สิบสาม ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที
โดยเวลานับจากนี้จนถึงเที่ยงคืน
ก็จะมีเวลาเพียงประมาณแค่สิบห้าชั่วโมง

คณะรัฐมนตรีจะมีเวลาในการชี้แจง
เพียงแค่ประมาณอีกหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีเท่านั้นเองนะครับ
ดังนั้นจึงคิดว่ากรอบเวลาเดิม
วางไว้ว่าวันนี้จะอภิปรายให้จบให้เสร็จให้สิ้น
และลงมติในเช้าวันพรุ่งนี้นั้น
อาจจะต้องมีการขยับขยายกรอบเวลาออกไปอีกสักหน่อย
ซึ่งอาจจะให้มีการอภิปรายต่อในวันพรุ่งนี้
แล้วก็ลงมติจะลงในวันเดียวกัน

ขึ้นอยู่กับการหาบรือของทั้ง
วิปฝ่ายค้านแล้วก็วิปรัฐบาลด้วย
ก็ต้องดูการขยับปรับเปลี่ยนลงไปนะ
ถ้ายังอภิปรายกันไม่เสร็จ
ซักฟอกกันยังไม่เสร็จก็ต้องรอก็ต้องเลื่อน

ใช่นะครับส่วนการอภิปรายเมื่อวานนั้นนะฮะ

ก็มีหมัดเด็ดของนายประเสริฐพงศ์
สนุวัฒน์สสพักก้าวไกลอภิปราย
เกี่ยวกับการใช้พื้นที่เศรษฐกิจภาคใต้
โดยระบุว่ามีการกว้านซื้อที่ดินจนผิดปกติผิดสังเกต
เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนให้กินส่วนต่าง
ทำให้เรื่องนี้นายยกรัฐมนตรีลุกขึ้นมาชี้แจงนะครับว่า
ตัวผมเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ได้กำชับ
ให้ทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมาย
อย่างไรก็ตามระหว่างที่นายกได้ชี้แจงประเด็นนี้อยู่นั้นนะครับ
ก็นายกเองได้เหลือไปเห็นว่ามีสอสอไม่สนใจฟัง
และยังมีการคุยกันมีการหัวเราะกัน
ทำให้นายกรัฐมนตรีตัดบทโดยบอกว่าขอตอบแค่นี้ละกัน
เพราะไม่มีคนฟังเอาแต่หัวเราะกันอยู่ได้
พร้อมกับเดินออกนอกห้องประชุมทันที
ดูจังหวะนายกเดินออกนอกห้องประชุมนะครับ เราต้องเร่งเร่งพัฒนาประเทศของเราให้พ้นจากกับดักแรง
กลาง มันทำได้อย่างไรครับ ถ้าทุกอย่างอยู่ที่เดิมทั้งหมด มันไม่มีทางไปได้นะครับ มีแต่ถอยหลังถอยหลังถอยหลังนะเก็บกินของเก่าไปเรื่อยๆ การทำของใหม่ มันอาจจะมีปัญหามีข้อ
ก็แก้ไป จะมีทุจริตตัวไหนแก้ไป
แต่อย่าทำให้โครงการขนาดใหญ่ที่เราได้เริ่มไปแล้ว
กำหนดยุทธศาสตร์ไปแล้วเนี่ยมันพังพินาศไปด้วย
ผมคงตอบแค่นี้ดีกว่านะครับเพราะต่อไปก็ไม่ค่อยมีคนฟัง

นี่ฮะนายกเงียบไปสักครู่หนึ่ง
เพราะว่ามองนะมองว่าสอสอมัวแต่คุยกันมัวแต่หัวเราะกัน
ก็เลยไม่อยากตอบแล้วก็เดินออกนอกห้องประชุมไป
หลังจากที่นายกรัฐมนตรีเดินออกจากห้องประชุมไปแล้ว

ก็เลยลุกขึ้นฮะขอให้ประธานสภา
ซึ่งตอนนั้นก็คือคุณชวนหลีกภัยนะฮะ

เนื่องจากระหว่างที่นายกชี้แจงอยู่
ปรากฏว่าโอ้โหสอสอหลายคนคุยกันหัวเราะกัน
ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่มีมารยาทนะครับ
ทำให้นายชวนหลีกภัยก็ต้อง กดปุ่มไมค์พูด
บอกว่าขอให้คุมความเรียบร้อยให้ได้
แต่คุมมารยาทยาก

แต่เรื่องมารยาทยากนะฮะ
ฟังเสียงคุณชวนหลีกภัยนะฮะ ต้องมีระเบียบมีวินัยมีมารยาทอยู่ในสังคมที่ถูกนะครับไม่ใช่
เข้ามายืนหัวเราะไว้ป๊ะแป๊ะผู้นำของประเทศกำลังชี้แจงนะครับแล้วก็ต้องให้เกียรติผู้นำของประเทศด้วย ถ้าเราจะบอกว่ามึงมั่งเป็นอย่างนี้มันจะเป็นยังไง ใช่ไหมครับมันไม่มีมารยาทเลยครับท่านต้องควบคุมการประชุมและใช้ข้อบังคับ
ที่ร้อยแปดสิบเอ็ดครับกราบขอบคุณครับ ครับคุมความเรียบร้อยได้นะคุมมารยาทยากครับ นะฮะตอนหลังคุณชวนหลีกภัยเมื่อคืนนี้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะฮะ
กรณีของสอสอบางคนก็ไม่มีมารยาท

คือเหมือนกับว่าคุณชวนก็บอกว่า
ตอนนี้เหมือนกับส สแต่ละคนพยายาม ที่จะ สาดคำแรงๆใส่กันนะคะเทุจริตแล้ว ก็ ลบล้าง คนที่ปลดแอ
มีการเสียดสีดูถูกเหยียดหยามกันมากขึ้นนะครับ
ก็เข้าใจเป็นความรู้สึกแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของนายกด้วยนะฮะ
ก็เห็นว่าวิธีการอภิปรายของคนบางคนเนี่ยมีมีถ้อยคำก้าวร้าวรุนแรงจริงๆนะฮะ
แต่มันก็มีความจริงอยู่คุณชวนบอกแบบนี้นะครับ
ทีนี้คุณตอนที่นายกเดินออกไปเนี่ยเอาจริงนะ
คือเมื่อวานนี้ฉันก็ดูอยู่แต่ว่ากล้องมันจับตอนที่นายกพูดอย่างเดียว
ไม่ได้จับภาพว่าใครกำลังหัวเราะหรือใครกำลังคุยกัน
ใช่แล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะสรุปคือคนที่หัวเราะ
แล้วก็ทำให้นายกเนี่ยไม่พอใจแล้วก็เดินออกจากห้องประชุมไปเนี่ยคือคือใคร
คือใครกันแน่ยังไงนะฮะแต่ว่าเรื่องนี้นะครับ
ก็นางอมรัฐโชคปมิตกุลสสบัญชีรายชื่อของพักเก้าไกล
ได้โพสต์ภาพตัวเธอเองกำลังนั่งหัวเราะ
อยู่กับเพื่อนสอสอพักก้าวไกลพร้อมระบุข้อความว่าค่ะ
ขำเต่าเดินหนี แล้วก็ขอบคุณเครดิตภาพจากเพจเพจหนึ่งนะฮะ
อย่างไรก็ตามต่อมาในภายหลังนางอมรัฐได้ลบข้อความดังกล่าวออกไป
เหลือแต่เพียงเครดิตขอบคุณภาพเท่านั้นเองนะครับ
ภาพไม่ได้ลบไปนะแต่ข้อความเปลี่ยนแปลง
ข้อความก็เหลือแค่ขอบคุณคำว่าเต่าเดินหนีอะไรเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ
ในรัฐสภาก็อภิปรายไปแต่นอกรัฐสภานะกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
วันนี้นัดกันเวลาห้าโมงเย็นหน้ารัฐสภา
เพื่อทำกิจกรรมต่อต้านรัฐบาล แล้วก็อภิปรายไม่ไว้วางใจนอกสภาเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่านี่คุณรถมาแล้วฮะ

กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้จัดกำลังตำรวจควบคุมฝูงชน สิบสอง กองร้อย
ดูแลความปลอดภัยจัดการจราจรการชุมนุมสาธารณะ
แล้วก็ให้ตำรวจควบคุมฝูงชนเข้ารายงานตัว
กับผู้บังคับบัญชาตามจุดต่าง
คือตรงสนยานาวาวัดแก้วฟ้าศูนย์สร้างสุขทุกวัยเกียรติกาย
รถฉีดน้ำมาแล้วครับนี่รถสีน้ำเงินนี้นะฮะหกคัน

มาจอดประจำการในซอยถนนทหารหน้าวัดแก้วฟ้า
เพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะฮะ
ก่อนหน้านี้ช่วงกลางดึกนะครับนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์
ที่ผมเล่าให้ฟังไปหลังจากออกจากห้องประชุม
นายกก็ให้สัมภาษณ์ถึงการชุมนุมในช่วงเย็นวันนี้บอกว่าไม่ห่วง
เพราะตัวผู้ชุมนุมเองก็ต้องห่วงตัวเขาเองนะฮะ
ส่วนกังวลว่าจะเกิดเหตุการณ์ปะทะไหม
ก็ไม่ได้ห่วงเพราะว่าตำรวจก็ต้องควบคุมสถานการณ์
ตำรวจต้องทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ